ไปที่จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชมคะแหมแม่ค้า
อายุ หกสิบห้า ปีโชคร้ายจริงค่ะ
ขี่สามล้อพ่วงข้าง
ถูกรถบรรทุกพุ่งชนอัดติดกับเสาไฟฟ้ากลางถนน

คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเราดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แม่ค้าเนี่ยก็ขับรถมาเนี่ยนะคะ
แล้วรถคันนี้ก็พุ่งชน
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเสียชีวิตคาที่นะคะ
ชนอย่างแรงกระเด็นอัดเสาไฟอยู่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยกระเด็นอัดกับเสาไฟอยู่นะคะ
แล้วก็ป้ายสัญญาณจราจรด้วย
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนหกโมงเช้านี่เองนะคะ

แล้วก็ตัวรถเนี่ยชนอัดกับเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางถนนเลย

ถนนบางกรวยไซน้อยที่บางบัวทองค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวเยาวลักษณ์แจ่มนุษย์อายุหกสิบห้าปี
คือเป็นแม่ค้าขายอาหารชุดใส่บาทนะคะ
ก็คงจะเสร็จงานแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนี่แหละ
ขี่รถพ่วงขี่รถพ่วงข้าง

ใกล้กันมีรถบรรทุกหกล้อตู้ทึบนะคะอีซูซู

โชธเปลี่ยนลีอายุสี่สิบหกปีคนขับ
ยืนรอให้การอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
คือเขาบอกว่าเขากำลังจะกลับไปที่นครปฐม
แล้วมาทางถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีนี่แหละ
จู่ก็พุ่งชนรถสำล้อพ่วงข้างคันนี้

เขามองไม่เห็นรถก็เลยทำให้ขับพุ่งชนนะคะ

ทุกเช้าจะออกมาส่งลูกสะพ้ายขึ้นรถไปทำงาน
วันนี้ก็แปลกใจว่าทำไมมาช้า
จนกระทั่งพี่เขยโทรมาบอก
แล้วออกมาดูก็พบว่าอุบัติเหตุนี้
ปรากฏว่าเป็นแม่ของตัวเองค่ะ
นี่แหละค่ะผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็
ศพผู้เสียชีวิตก็มอบให้กับทางมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ